จำได้ไหมกรณีที่ข่าวออกมาบอกว่ารถมอเตอร์ไซคันหนึ่ง
ปาดหน้ารถกระบะที่ผู้หญิงขับแล้วผู้หญิงเขาเป็นกู้ภัย
ทีนี้รถกระบะก็เสียหลักไปชนเสาไฟฟ้าทำให้ผู้หญิงคนขับกระบะเสียชีวิต
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี้เป็นภาพที่พลเมืองดี
เขาไล่ตามมอเตอร์ไซคันนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อุบลรัชธานี
ท้ายที่สุดคนขี่มอเตอร์ไซค์หนีหายไป

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
คนไล่ตามพยายามไล่กวดเพื่อจะถ่ายป้ายทะเบียนให้ได้
ใช่ค่ะทีนี้ที่บอกว่ามีความคืบหน้าในเรื่องนี้
เพราะอะไรเมื่อวานนี้ตอนบ่ายๆนายถาวรสาธุภาคเนี่ยเป็นพ่อของคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์คนนี้
คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยคือลูกชายชื่อว่านายธนากรค่ะ
พ่อเนี่ยก็เลยพาลูกชายเนี่ยนะไปให้ปากคำที่สภ.เมืองอุบลราชธานี
ทีนี้พอมาถึงเนี่ยนะคะคือพ่ออยากให้ลูกชายมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
แล้วก็เอามอเตอร์ไซคันนั้นมาด้วยนะเป็นมอเตอร์ไซค์หนึ่งกไก่พศห้า
พอมาถึงเนี่ยลูกชายก็ให้การปฏิเสธกับพนักงานสอบสวนเขาบอกแบบนี้
บอกว่าเช้าวันที่ สิบห้า กรกฎาคมเนี่ยนะตัวเขาเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์
ออกมาจากศูนย์เบนซ์ข้างถนนชยางกูลจะไปสอบที่มหาวิทยาลัย
แล้วตอนที่ผมขี่รถออกมาเนี่ยผมก็นึกขึ้นได้ว่าเอ้าผมลืมแนวข้อสอบเอาไว้ที่ห้องพัก
ไล่ตามหลังมาบีบแตรตลอดทาง
ทีนี้ทางนายธนากรที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์เขาก็กลัว
ก็เลยหักรถหลบแล้วก็ลงไปที่ถนนหมู่บ้านขี้เหล็ก
แล้วคือเขาบอกด้วยนะบอกว่า
มีการเอาหน้ารถมากระแทกกับตัวถังรถมอเตอร์ไซค์ของเขาทางด้านซ้าย
เขาก็พยายามที่จะประคองรถมาเรื่อยไม่ให้รถล้ม
ไม่กล้าหยุดรถลงมาดูเหตุการณ์
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีกระบะเกิดอุบัติเหตุชนกับเสาไฟฟ้า
โอ้โหทีนี้พอมาดูข่าวเอ้าทุกช่องนำเสนอหมดเลย
เห็นคลิปนี้แล้วก็จำได้เอานี่มันตัวเราเองนี่นานเลย
ตัดสินใจบอกพ่อพ่อพามามอบตัวกับพนักงานจะสู้คดีหน่อย
คือปฏิเสธนะคะว่าเขาไม่ได้เป็นต้นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุ
จนทำให้นางสาวฉันหาไทยเอี่ยมสังทองหรือว่าน้องแพลว
ที่เป็นกระบะกู้ภัยคนนี้เสียชีวิตนะคะ
ทีนี้ทางด้านพ่อพ่อก็บอกว่าลูกผมไม่ได้หนีไปไหน
พอรู้เรื่องว่ามีการติดตามหาตัวลูกชายผม
แล้วก็รถก็เลยพาลูกชายมาพบพนักงานสอบสวน
เอาจริงนะผมเป็นพ่อเนี่ยผมยังไม่รู้เลยใครผิดใครถูก
ลูกของผมไปขับปาดหน้ารถกระบะจริงหรือเปล่า
อันนี้ผมก็ไม่รู้เพราะว่าไม่มีหลักฐาน
ยังไม่มีคลิปผมเห็นแค่คลิปเดียว
ทีนี้อยากให้มีการเอาภาพจากกล้องหน้ารถของกระบะคันที่
ชนเสาไฟฟ้ารวมถึงกล้องวงจรปิดแถวนั้น

จะไปเรียนคือเขาจะมีสอบด้วยแต่เดี๋ยวผมขอความเป็นธรรมก่อน
มีรถคันสีขาววิ่งตามบีบแต่ไล่
ผมก็เลยตกใจครับแล้วก็พยายามขับหนีรถคันสีขาวคันนั้นครับ

มันเป็นยังไงครับ มันใช่หรือไม่ใช่
ผมก็ไม่ได้หลบหนีอะไรนะไม่ใช่ครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมได้ฟังไปแล้วเนี่ยนะคะ
คือพลเมืองดีเขาเล่าให้ทีมข่าวฟังนะ
ว่าตอนนั้นเนี่ยตัวพลเมืองดีแล้วก็ครอบครัวเนี่ยเดินทางไปทำธุระที่ต่างจังหวัด
ทีนี้พอมาถึงจุดตรงนี้เห็นมอเตอร์ไซคันนี้วิ่งอยู่เลนซ้าย
แล้วจู่ตัดออกมาเลนขวาซึ่งมีรถกระบะขับมา
รถกระบะก็เลยเสียหลักไปปีนขึ้นเกาะกลางถนน

ขับรถไล่ตามแล้วก็ให้ภรรยาถ่ายคลิปไว้
ที่สำคัญคือเขาบอกด้วยนะว่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะ
พลเมืองดีพูดแบบนี้ฟังหน่อยค่ะ
คือผมเห็นเลยว่ารถมอไซค์กับรถยนต์กำลังจะชนกัน

ระวังรถจะชนคือเราพยายามไม่รู้จะเตือนกันยังไง
คือเราก็ได้แค่ลุ้นลุ้นอยู่สักประมาณสักห้าวิ
หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บมอไซค์ก็รู้ว่ารถกำลังจะชน

พอรถมันพุ่งขึ้นชนเสาไฟฟ้าใช่ไหมครับ
เขาก็เลยตัดสินใจคือขี่หนีไปเลย
อันนี้คือทางฝั่งพลเมืองดีที่เขาให้ข้อมูลกับเรา
แต่ยังไงก็ตามค่ะตำรวจก็ต้องไปดูภาพ
กล้องวงจรปิดในจุดที่เกิดเหตุ
แล้วก็ต้องไปดูที่รถกระบะคันที่เกิดเหตุว่ามีกล้องหน้ารถไหม
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนสภ.เมืองอุบลราชธานี
ที่เป็นเจ้าของคดีก็แจ้งข้อหา
ตัวนายธนากรคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เอาไว้ก่อนนะคะ
ซึ่งแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทหวาดเสียว

และเป็นสาเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

ไม่หยุดรถให้ความช่วยเหลือหรือแสดงตัว

แต่ทีนี้พ่อเขาพาลูกชายมามอบตัวไง

แล้วก็เดี๋ยวนัดนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดอุบลราชธานีวันนี้
ทีนี้การสืบสวนนี่เดี๋ยวต้องดูภาพหลักฐานต่อไปด้วยนะคะ
ส่วนครอบครัวของน้องแพรวฉันหาไทยเอี่ยมสังทองอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตนะฮะแล้วก็เป็นอาสากู้ภัย
ทางครอบครัวก็บอกมาแบบนี้บอกว่าตอนนี้นะครับไม่เรียกร้องอะไร
แต่ก็ขอให้ออกมาแสดงความรับผิดชอบแล้วก็ให้เป็นไปตามกฎหมาย
ส่วนเพื่อนกู้ภัยด้วยกันก็บอกว่าจริงน้องแพลวเขาเป็นคนดี
แล้วก็เป็นคนช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดแล้วก็บอกว่า
ใครที่ทำผิดมันก็จะเป็นตราบาปของเขา
แล้วก็หากเป็นลูกผู้ชายก็ให้ออกมารับผิดชอบนะฮะ
ก็เป็นเรื่องราวของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น